ของนักแสดงหนุ่มรุ่นใหญ่พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะกับภรรยาสาวคนสวยคุณยุ้ยคนึงนิดสิริพงศ์ปรีดานามสกุลคุ้นไหมคุณเป็นพี่สาวของอดีตนางเอกดังคุณนิ้งกุลสตรีนั่นเองค่ะซึ่งแรกเริ่มเดิมทีคู่นี้ก็เป็นเพียงกระแสข่าวนะลือลือกันมาลือสะพัดกันมาเรื่อยแต่ดูแล้วมันหนักขึ้นเรื่อยถึงขั้นว่าจดทะเบียนย
กันในเร็วๆวันนี้ค่ะแต่ท้ายที่สุดแล้วพอสอบถามไปจากบุคคลใกล้ชิดนะคะก็ได้รับคำตอบที่ค่อนข้างจะสอดคล้องกับกระแสข่าวนะคะ ต่อมาคู่นี้ดีกว่าเมื่อวานนี้ โอ้โห ทายยิ่งกว่าปัญหาชาวกันอีกว่าตกลงแล้วเป็น ใครนะ ค่ะ เออ ฮือฮามากนะ ใคร
แล้วก็เฉลยกันมาแล้วนี่แหละเป็นคุณแตงโมพงพิสุทธิ์ทายาทนักฟุตบอลทีมชาติไทย
ตกเป็นข่าวเตียงหักฟ้าแลบกับภรรยาสาวคนสวยค่ะเป็นแอร์โฮสเตจนะคะคุณเฟิร์นเกวริน
คือคู่นี้ที่หลายคนตกออกตกใจเพราะอะไร
แต่งงานกันไปนับนิ้วมาคุณได้แปดเดือน

แต่งได้แปดเดือนเลิกกันแล้วนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้เขารู้จักกันมาตั้งแต่อายุสิบห้า

กลับมาเจอกันอีกครั้งตอนวัยรุ่นหนุ่มสาวกันแล้วเนี่ย
ปรากฏว่าก่อนหน้านี้คู่นี้ได้ไปออกรายการรายการหนึ่ง

เพราะว่าชาวเน็ตเอามาแชร์กันในเพจใต้เตียงดารา
เขาวิเคราะห์กันไว้เมื่อคืนนี้นะคะ
ฝ่ายชายเนี่ยไปออกรายการรายการหนึ่ง
เขาก็บอกว่าการคบกันกับฝ่ายหญิงมันมีปัญหาเยอะเลย
เพราะฝ่ายหญิงเนี่ยไม่เป็นแม่บ้านแม่เรือน
ล้างจานยังไม่สะอาดเลยเสื้อผ้าก็ไม่เคยเก็บ
ส่วนฝ่ายชายเองฝ่ายหญิงก็บอกมาเหมือนกันว่า
โอ้โหเจ้าระเบียบขนาดไหนแล้วไม่เคยไปรับ
และมันมีประโยคเด็ดมาคุณผู้ชม

ถ้าอยากจะได้คนไปรับ ก็ให้ไปหาแท็กซี่เป็นสามีซะ เออ

คืออันนี้เป็นการที่เขาไปออกรายการก่อนหน้านี้

วิจารณ์กันว่าเอ๊ะหรือเรื่องที่พูดกันไปตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องจริง

เขาเลิกงานมาบางทีเช้าบ้างดึกบ้างเหนื่อย
กลับบ้านมายังต้องมายืนล้างจานอยู่กว่าจะได้นอน
คือน่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจไม่ตรงกัน
รายละเอียดยิบย่อยในการใช้ชีวิตคู่ด้วย

แต่ตอนนี้ต้องจะพูดว่ายังไงดี
กำลังใจต้องส่งให้คุณแตงโมด้วยรวมไปถึงคุณเฟิร์นด้วย

เพราะว่ากำลังโดนถล่มเละอยู่เหมือนกัน

ยังไงก็เรื่องราวของความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคน